ตำรวจยังคงตามตัวอย่างไม่ลดละนะคะ
จากที่ก่อนหน้านี้มีการนำตัวผู้ต้องสงสัยจากน้องคายมาสอบปากคำ

ล่าสุดออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องปล่อยตัวไปแล้ว
หิ้วถุงของกองพิสูจน์หลักฐานเป็นถุงซิล

คนร้ายใส่ตอนก่อเหตุเลยนี่นี่เห็นไหม

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าของผู้ต้องสงสัยคนใดคนหนึ่งแน่

เป็นรองเท้าของผู้ต้องสงสัยที่เคยเชิญมาให้ปากคำหรือเปล่าหรือ
เป็นรองเท้าจริงของคนร้ายตัวจริงหรือเปล่า
ใช่ อ้าวสามอีกอย่างหนึ่งหรือเจ้าหน้าที่ไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่มา
เพื่อจะเอามาเปรียบเทียบในคดี

แต่ที่แน่รองเท้าคู่นี้เนี่ยนะถูกส่งไปตรวจสอบเก็บเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
บ่ายสองโมงวันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบานค่ะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนออกมาชี้แจงนะคะ
ถึงความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองเลย
ก็บอกว่ามีการเชิญผู้ต้องสงสัยที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้
ที่ว่าไปจับได้ที่หนองคายมาสอบปากคำ
เพราะว่าใช้กระเป๋าเหมือนกัน
แล้วก็มีท่าเดินที่คล้ายกันกับผู้ต้องหา

ปรากฏว่าสอบสวนแล้วไม่เกี่ยวข้องนะคะ

ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานายจักรพันชูเพชร
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
พร้อมด้วยนางสาวสุชาดาเจตนาวนิช

ก็เดินทางมาดูแลแล้วก็เยียวยาครอบครัวของ
ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
ก็มอบเงินช่วยเหลือทายาทของนางสาวธิดารัฐทองทิพย
หรือว่าคุณกวางนายจิรชัดนิ่มมา
ก็คือเจ้าหน้าที่หัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ห้า

โดยครอบครัวของคุณกวางพนักงานร้านทองเนี่ย
ได้เงินค่าทำศพ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท
ทดแทนรายเดือนกรณีเสียชีวิต เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
เงินบำเน็ตชราภาพอีก สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท
รวมทั้งหมดก็เกือบล้านนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน กว่าบาท
ส่วนครอบครัวในธีรชัดซึ่งเป็นหัวหน้า
พนักงานบริษัทรักษาความปลอดภัย
ได้เงินค่าทำศพ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทเช่นเดียวกัน
ทดแทนรายเดือนกรณีเสียชีวิต เจ็ดแสนเก้าพันแปดร้อย บาท
เงินบำเน็ตชราภาพ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาท

ได้ไปประมาณเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันกว่าบาท
พ่อของนายธีรชัด บอกว่า
วันเต็มแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
แต่ก็ขอเชื่อมั่นในฝีมือตำรวจ
เพราะพบตรลงมาดูคดีด้วยตนเอง

แต่ก็ขอให้ตำรวจมีเวลาในการทำงาน
เพื่อให้ได้ พยานหลักฐานที่มันแน่นหนาค่ะ ครับ เร่งรัดหน่อยนะครับเร่งรัดหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ไปกดดันนะ แต่เราก็ขอให้กำลังใจแต่ว่า มันวันเวลาก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วเนาะ
ขอให้เจ้าหน้าที่ จับตัวเร็ว
ก็ขอให้เอามาดำเนินการให้ได้

ก็ตอนนี้เริ่มจะทำใจได้บ้างแล้วกับการสูญเสียลูกชาย
เพราะว่าพ่อเองก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเหมือนกัน
ตอนนี้สิ่งที่พ่อต้องทำคือเข้มแข็งให้เร็วที่สุด
แล้วก็ให้กำลังใจคนในครอบครัว
ส่วนเงินช่วยเหลือนี้ที่ได้มาก็บอกว่าจะเอาไปเลี้ยงดูหลานก็คือลูกของนายธีรชัดตัวเล็กๆนั่นนะคะ ต่อไป ครับ อืมนะครับ